ล้วงแลกเกรด เมื่อก่อนนี้เราติดศูนย์เราก็ต้องไปแก้ศูนย์ทำ รายงาน ได้การบ้านเพิ่ม ใช่ ค่ะ
ไปพบครูอะไรต่างเนี่ยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ แก้ศูนย์แบบนั้นมันยาก
เดี๋ยวนี้แก้ผ้ามันง่ายกว่า เออแก้ผ้าเดินหาครูเลยเนี่ยนะคะ
ที่พูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าพูดลอยเพจเพจนึงเขาเอาเรื่องนี้มาแฉ
แล้วเขาก็มีภาพด้วยมีภาพที่ลักษณะมันอาจจะมองไม่ชัดนิดนึง
มันอาจจะเป็นการเข้ามุมแต่เขาบอกพฤติกรรมแบบนี้แหละ
ให้แก้ผ้าเพื่อแก้ศูนย์ไปดูภาพกันค่ะ
โพสต์ข้อความเมื่อกี้ยาวเลยนะแล้วก็มีรูปภาพเนี่ย
อาจจะเป็นมุมมุมนิดนึงแต่บรรยายแบบนี้นะคะ
ภาพนี้คือคุณครูมัธยมโรงเรียนดังในจังหวัดนครปฐม
กำลังทำอะไรอะจับเด็กยัดเข้ามุมแล้วก็ไปจับอวัยวะเพศของเด็ก
จับทำไมสำเร็จความไคร้ให้กับเด็กชายชั้นมัธยมตอนต้น
หลายคนแหละเพราะทำไมหลายคนยกห้องเลยค่ะ
แลกเกรดเพราะให้นักเรียนติดศูนย์เกือบทั้งห้อง
พีคมากเออพีคมากทำหลายคนเลย
เพราะว่าเขาไปเจอทวิตเตอร์ของนักเรียนเขาระบุว่า
พฤติกรรมครูกับเด็กนักเรียนชายมสามที่เรียนและมีแนวโน้มจะติดศูนย์
โดยใช้ช่วงเวลากลางวันให้เด็กขึ้นไปบนห้องเรียนทั้งหมด ทั้งหมดนะ
ฟังดีดีนะคะปิดประตูล็อกห้องเลยแล้วก็เริ่มด้วยการควักอวัยวะเพศเด็กออกมา
เพราะไม่อยากติดศูนย์กลัวเรียนไม่จบแล้วก็พอไม่จบ
ไปสอบต่อที่ไหนก็ไม่ได้ ที่สำคัญค่ะจะบอกพ่อแม่ก็อาย
วัยรุ่นขออภัยนะคะซึ่งรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรก
ที่ถูกครูเรียกไปสำเร็จความไคร่ยกห้องและเกรดแบบนี้
น้องคนนี้ที่ถูกสำเร็จความไคร้ให้เนี่ยบอกว่ารุ่นที่แล้วโดนมาแล้วคุณ
ทีมข่าวของเราเห็นภาพภาพนี้ได้รับข้อมูลนี้
ได้คุยกับน้องที่ถูกกระทำแบบนี้เบื้องต้นค่ะ

ขับรถไปเลยที่กำแพงแสนนครปฐมไปสอบถามชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนตั้ง
ตะหิดเรื่องนี้คล้ายกันเลย
ครูคนนี้แหละมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดซ้ำขึ้นอีกเอาฟังเสียงชาวบ้าน
ขณะที่นายวัลลบสงวนนามผู้ช่วยเลยค่ะ
ที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย

คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนั่นแหละก็คือวันศุกร์นะคะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องวินัยร้ายแรงด้วย
ส่วนคุณครูที่ก่อเหตุตอนนี้หนีไปไหน
ข่าวเองเพราะมีเบอร์โทรอยู่ไงไม่รับสาย
หายไปไหนก็ไม่รู้แต่เบื้องต้น
คณะกรรมการทางโรงเรียนทางผอโรงเรียนบอกว่า

ซึ่งล่าสุด สารอนุมัติหมายจับแล้ว เออ อืม เออดีมากเลยนะ ค่ะ
อันนี้กรณีที่มีเพจดังเข้ามาแชร์ถูกไหมคุณผู้ชม
ฉันก็ไม่มั่นใจนะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเดี๋ยวนี้เราต้องร้องขอความเป็นธรรม
กับสื่อสังคมออนไลน์กับชาวเน็ตกันแล้วหรือไรเพราะบางทีเนี่ยไปแจ้งความ
ตามกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางคือตำรวจอายการศาลบางทีมันก็ช้า
บางทีมันก็ไม่ทันใจแต่ว่าพอลงโซเชียลทีไรนะคะ
เร็วมากทำงานเร็วมาก
ล้วงแลกเกรดเมื่อก่อนนี้เราติดศูนย์
เราก็ต้องไปแก้ศูนย์ทำรายงานได้การบ้านเพิ่ม
ไปพบครูอะไรต่างเนี่ยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ แก้ศูนย์แบบนั้นมันยาก
เดี๋ยวนี้แก้ผ้ามันง่ายกว่า เออแก้ผ้าเดินหาครูเลยเนี่ยนะคะ
ที่พูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าพูดลอยๆเพจเพจนึงเขาเอาเรื่องนี้มาแฉ
แล้วเขาก็มีภาพด้วยมีภาพที่ลักษณะมันอาจจะมองไม่ชัดนิดนึง
มันอาจจะเป็นการเข้ามุมแต่เขาบอกพฤติกรรมแบบนี้แหละ
ให้แก้ผ้าเพื่อแก้ศูนย์ไปดูภาพกันค่ะ เนี่ยค่ะ
โพสต์ข้อความเมื่อกี้ยาวเลยนะแล้วก็มีรูปภาพเนี่ยอาจจะเป็นมุมมุมนิดนึง
แต่บรรยายแบบนี้นะคะภาพนี้คือคุณครูมัธยมโรงเรียนดัง
ในจังหวัดนครปฐมกำลังทำอะไรอะ
จับเด็กยัดเข้ามุมแล้วก็ไปจับอวัยวะเพศของเด็ก
จับทำไมสำเร็จความไคร้ให้กับเด็กชายชั้นมัธยมตอนต้น
หลายคนแหละเพราะทำไมหลายคนยกห้องเลยค่ะ
แลกเกรดเพราะให้นักเรียนติดศูนย์เกือบทั้งห้อง
พีคมาก เออพีคมากทำหลายคนเลย
พฤติกรรมครูกับเด็กนักเรียนชายมสามที่เรียนและมีแนวโน้ม
จะติดศูนย์โดยใช้ช่วงเวลากลางวันให้เด็กขึ้นไปบนห้องเรียนทั้งหมด
ทั้งหมดนะฟังดีนะคะปิดประตูล็อกห้องเลย
แล้วก็เริ่มด้วยการควักอวัยวะเพศเด็กออกมาสำเร็จความไคร้ให้กับเด็กค่ะ
น้องบอกว่าที่ต้องยอมให้ครูทำแบบนี้เพราะไม่อยากติดศูนย์
กลัวเรียนไม่จบแล้วก็พอไม่จบไปสอบต่อที่ไหนก็ไม่ได้
ที่สำคัญค่ะจะบอกพ่อแม่ก็อายวัยรุ่นขออภัยนะคะ
ซึ่งรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรกที่ถูกครูเรียกไปสำเร็จความไคร่ยกห้องและเกรดแบบนี้
น้องคนนี้ที่ถูกสำเร็จความไคร้ให้เนี่ยบอกว่ารุ่นที่แล้วโดนมาแล้วคุณ
ทีมข่าวของเราเห็นภาพภาพนี้ได้รับข้อมูลนี้
ได้คุยกับน้องที่ถูกกระทำแบบนี้เบื้องต้นค่ะนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
ไปเลยค่ะขับรถไปเลยที่กำแพงแสนนครปฐมไปสอบถามชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน
ตังหิดตังหิดเรื่องนี้คล้ายๆกันเลยครูคนนี้แหละมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ไม่คิดว่า มันจะเกิด ซ้ำขึ้น อีกเอาฟังเสียงชาวบ้านค่ะ ตามที่ปรากฏ ข้อเท็จจริง เป็นข่าวกรณีโรงเรียนมัธยมฐานบิน กำแพงแล้วก็รวมทั้งศูนย์จปคสองที่ดูแลช่วยเหลือครูเนี่ยลงพื้นที่นะครับ คงต้องขออนุญาตสรุปภาพของการดำเนินงานในวันนี้ว่า อะขณะ
ก็คือวันศุกร์นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องวินัยร้ายแรงด้วย
ส่วนคุณครูที่ก่อเหตุตอนนี้หนีไปไหนก็พยายามติดต่อกันนะ
ทางโรงเรียนทั้งทางทีมข่าวเองเพราะมีเบอร์โทรอยู่ไง
ไม่รับสายหายไปไหนก็ไม่รู้แต่เบื้องต้น
คณะกรรมการทางโรงเรียนทางผอโรงเรียนบอกว่า
ก็ต้องให้ออกไว้ก่อนแหละนะคะและหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการดำเนินคดีของตำรวจซึ่งล่าสุด
สารอนุมัติหมายจับแล้ว เออ อืม เออดีมากเลยนะ ค่ะ อ่า
อันนี้กรณีที่มีเพจดังเข้ามาแชร์ถูกไหมคุณผู้ชม
ฉันก็ไม่มั่นใจนะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวนี้เราต้องร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อสังคมออนไลน์
กับชาวเน็ตกันแล้วหรือไรเพราะบางทีเนี่ยไปแจ้งความ

คือตำรวจอายการศาลบางทีมันก็ช้าบางทีมันก็ไม่ทันใจ
แต่ว่าพอลงโซเชียลทีไรนะคะ เร็วมากทำงานเร็วมาก